อีกเรื่องหนึ่งที่อาจารย์สุภาพคลี่ขจายมาทวงถามบ่อยครั้ง
นั่นก็คือเรื่องของปัญหาค่ารักษาพยาบาลของโรงพยาบาลเอกชนแพงนะครับ
รวมถึงค่ายาแพงซึ่งเรื่องนี้เป็นการร้องเรียนมาจากประชาชน
อาจารย์บอกว่าจะต้องเกาะติดเรื่องของการแก้ปัญหา
เมื่อวานเรารับฟังทางด้านของหน่วยงานต่าง
ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ปัญหานี้
วันนี้เราจะลองไปรับฟังผ่านมุมมองของเครือข่ายคุ้มครองผู้บริโภค
และก็ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องอื่นอีกนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายครับ
สวัสดีครับวันนี้ต้องตามมุมไหนต่อ
ต้องตามไปที่เครือข่ายคุ้มครองผู้บริโภค
ผมยกหูไปถึงคุณสาลีอ๋องสมหวัง
บอกว่าตอนนี้กำลังอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์
รัฐมนตรีเชิญมาพบฮะ ไม่แน่ใจว่า
พบกับใครคณะไหนบ้างยังไงแต่ว่าจะไม่คุยกันเรื่องนี้
จะไปตรวจสอบสอบถามกันเรื่องที่ว่านี่แหละ
ว่าหลังจากมีมติออกมา

ว่าให้ยาเวชพันธุ์และการบริการเป็นสินค้าควบคุม
แล้วตั้งคณะกรรมการขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง
แล้วสุดท้ายจะนำเข้าสู่คอลโลมอเนี่ย
มันจะดูกันว่าในฐานะเครือข่ายผู้บริโภคทำอะไร
ถึงไหนยังไง ฉะนั้นตอนนี้ก็ยังคุยกับคุณสาลีไม่ได้

แต่ว่า คุณสาลีกับผม เห็นตรงกันครับว่า
ถึงต่อให้เรามีประกาศ เรามีพรบเรามีกฎหมาย
แต่ถ้ามันลอยอยู่แล้วไม่มีหน่วยงานไหน
ที่จะควบคุมกำกับรักษาการอย่างชัดเจนเนี่ย
ไม่ได้เรื่องครับ มีเรื่องขึ้นมาไม่รู้ใครจะไปบริหาร
จัดการกับเรื่องพวกนี้ คุณสาลีกับผมเลยคิดตรงกันนะครับ
ที่เป็นข้อเสนอว่าเออมันมันควรจะมีหน่วยงานย่อย
หรือหน่วยงานอะไรสักหน่วยหนึ่งไหม ที่มาคอยตรวจตรา ดูแล
รับร้องเรียนร้องทุกข์เรื่องนี้โดยเฉพาะ โดยเฉพาะเลย
เอาเรื่องค่ารักษายาเวชพันธุ์แพงของโรงพยาบาลเนี่ย
มาที่หน่วยงานนี้โดยเฉพาะใครเห็นใครพบที่ไหน
ไม่ต้องไปที่อื่น ทำหน้าที่คล้ายๆสคบ.
แต่เป็นเรื่องสคบของยาเวชพันธุ์และการบริการ
ของโรงพยาบาลโดยเฉพาะ มีฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะโยงไปถึง
กรมบางกรมในกระทรวงสาธารณสุขโยงไปถึงคณะกรรมการควบคุม
ราคาสินค้ากรมการค้าภายใน งานก็เยอะอยู่แล้ว
ในที่สุดเรื่องเรื่องนี้ก็ ก็ไม่ได้รับการดูแล
มีแต่ประกาศมีแต่พรบมีแต่ข้อกฎหมาย
มีแต่บทลงโทษแต่ว่าไม่มีใครไปดำเนินการ
ฉะนั้นเรื่องนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยว่าหน่วยขับเคลื่อน
หน่วยปฏิบัติโดยเฉพาะ จะเป็นกรรมการต่างหาก
หรือเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่อย่างที่ว่านี่แหละอ่า
แล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
อันนี้ หวังมากไม่ได้ครับ
เพราะโดยข้อเท็จจริงตอนนี้มันมีผลประโยชน์ทับซ้อนกันอยู่
สามีทำงานที่กระทรวงสาธารณสุข
ภรรยาบริหารงานอยู่ในโรงพยาบาลเอกชน
สามีทำงานอยู่ในกรมใดกรมหนึ่ง
ภรรยาเป็นผู้ถือหุ้นอยู่ในโรงพยาบาลเอกชนแห่งนั้นแห่งนี้

มันก็เลยทำอะไรก็ติดติดขัดขัดไปหมด
ความคิดความเห็นก็อิงอิงอยู่กับว่า

หรือแม้กระทั่งแพทยสภา
ไปดูคณะกรรมการแพทยศภาสิครับ

มีตั้งหลายคน ที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล เอกชน

ตอนนี้ ท่านเคยเป็นนายกแพทยสภา ท่านท่าน

เมียมีหุ้นอยู่ในโรงพยาบาลเอกชน

ทีนี้ไปดูว่าสมาคมโรงพยาบาลเอกชน
ที่เขาคัดค้านรักษาพยาบาลเนี่ย

สมาคมโรงพยาบาลเอกชนค้าน คุมราคารักษาพยาบาล
คุณหมอเอื้อชาติกาญจนพิทักษ์อดีตนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชน
สรุปอย่างนี้ทุกคนไม่ควร
ไม่จำเป็นต้องเดือดร้อนกับค่ายาค่ารักษาพยาบาล
เพราะอะไรฮะ
เพราะไม่ได้รับ รักษาพยาบาลแบบบังคับ
แต่เป็นทางเลือกของประชาชน

ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าไม่ได้บังคับ
แต่ว่าเมื่อเข้าไปที่ไหนที่ไหนก็แพงกันหมดแล้วจะเลือกยังไง
สองก่อนเข้ารับการรักษา
ให้สอบถามราคาก่อนได้

แต่ว่าที่ไหนที่ไหนมันก็ไม่พอใจทั้งนั้นแล้วจะทำยังไง

สามปัญหาที่เกิดเป็นส่วนน้อย
อย่าทำให้โครงสร้างใหญ่เสีย
จะออกกฎเกณฑ์อะไรต้องคิดให้รอบครอบ
นี่ นี่สมาคม โรงพยาบาลเอกชน
ทีนี้อ้าวมาถึงคนที่เราขึ้นรูปเมื่อสักกี้
คุณสมศักดิ์โล่เลขา
ท่านเป็นกรรมการแพทยศภานะฮะ
ก่อนหน้านี้ก็เป็นเป็นนายกแพทยศภาอยู่นาน
ท่านบอกว่าการควบคุมราคายาและเวชพันธุ์
รวมถึงค่ารักษาพยาบาล ในโรงพยาบาลเอกชน
มีทั้งข้อดีและข้อเสีย
ข้อดีคือ ราคาอาจจะถูกลงแต่ว่า ต่อไปอาจจะทำให้ ไปแพง
ที่ตรงอื่นเออ และท่านบอกอีกทั้งเนี่ยโรงพยาบาล ก็มีต้นทุน
ค่าใช้จ่าย ไม่เหมือนกัน โรงพยาบาลเอกชนก็ต้องสร้างอาคาร
เขาต้องสร้างอาคารเองเสียค่าน้ำค่าไฟเองต้องจ่ายเอง
ขณะที่โรงพยาบาลของรัฐมีงบประมาณเข้ามาช่วยสนับสนุน
ทั้งนี้ สิ่งที่อยากเตือนคือ ถ้าหากมีการควบคุมมากจนเป็น
จนเกินไปเนี่ย แม้จะลดลงในส่วนนี้ก็อาจจะเป็น ไปแพง
ในส่วนอื่นแทน เออนี่นี่นี่นี่หมอเขาว่านะแพทยสภาว่า คนนี้ก็สู้
สุดใจขาดดิ้นมานานแล้วครับ จำได้ไหมฮะคุณปรียนันท์ล้อ
เสริมวัฒนาเนี่ยเขาอยู่เครือข่ายผู้เสียหายทางการแพทย์
คุณปิยนันพูดถึงเรื่องนี้ว่า ถ้าทำจริงจังเนี่ย

อยากให้คณะรัฐมนตรี ผ่านการพิจารณาเรื่องนี้
แต่บางประเด็นคือจะเป็นข่านผ่านในหลักการหรือไม่เพราะ
ในรายละเอียด มีปลีกย่อยอีกเยอะ
เนื่องจากว่าไม่ใช่ว่าจะควบคุมกันได้ง่ายๆการดำเนินการ
ค่อนข้างยุ่งยาก อย่างใบเสร็จใบหนึ่งออกมาเนี่ย
ถ้าหากแพงจนเกินไปก็จะมีการดำเนินการอย่างไร
ผู้บริโภคผู้ป่วยจะไปร้องที่ไหน
จะเป็นที่กระทรวงพาณิชย์ เป็นผู้จัดการเบ็ดเสร็จเรียกว่า
ซึ่งตนมองว่าควรจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ
เรื่องนี้โดยเฉพาะ ทำเป็นคณะกรรมการขึ้นมาเลยว่า หาก
โรงพยาบาลไหนคิด ราคาเกินค่ารักษาแพงมาก ก็ต้องมีหน่วย
งานที่รับเรื่องนี้โดยเฉพาะ คุณปริยนันท์บอกว่า ฉัน
กังวล ว่าจะทำไม่ได้จริงมากกว่า เพราะ มีคนค้านเยอะ โรง
พยาบาลเอกชนก็ไม่ยอมง่ายๆอย่างแน่นอน ประเด็นคือ ทาง
เครือข่ายติดตามเรื่องนี้มาตลอด แต่ดิฉันกลับถูกกันให้
อยู่วงนอก ไม่ได้ถูกเข้าไปอยู่วงในด้วย การดำเนินการ
ใดก็ไม่ทราบเรื่อง จึงไม่รู้ว่าการที่ออกมาลักษณะ อย่าง
ว่านี่จะควบคุมราคายาเวชภัณฑ์หรือค่าบริการต่างๆทาง
การแพทย์ได้จริงมากน้อยแค่ไหน นี่คือคุณ ปริยนันท์ล้อเสริม
วัฒนา แน่นอนครับ ทุกปัญหามีมุมบวก มีมุมลบทั้งนั้นอะ
มาตรการใดก็ตามแต่ประกาศใดกฎหมายใดที่ออกมาก็
ต้องมีคนได้ประโยชน์ มีคนเสียประโยชน์ หน้าที่ของผู้ปก
ครองก็ต้องเอาเรื่องมาชั่งดูว่า ระหว่างกลุ่มคนที่ได้
ประโยชน์ กับกลุ่มคนที่เสียประโยชน์ ท่านจะเลือกปกป้อง คน
กลุ่มไหน ถ้าจะเลือกปกป้องคนส่วนน้อย ที่ได้ประโยชน์ จากค่า
ยาแพงค่ารักษาพยาบาลแพงแล้วทำให้โรงพยาบาลร่ำรวยแล้ว
ก็ราคาหุ้นขึ้นแล้วก็โอ้ ร่ำรวยกันเป็น เป็นหมื่นล้านแสนล้าน
เนี่ยนะฮะ ถ้าถ้าจะเลือกปกป้องคนเหล่านั้นก็ว่าไป แต่ถ้าจะเลือก

เขาอยากมีทางเลือก ไปรักษาโรงพยาบาลรัฐไม่ไหว อยากบาก
หน้าไปโรงพยาบาลเอกชนยอมจ่ายแพงครับแต่ว่าอย่าแพงเกิน
เหตุ ให้แพงสมเหตุสมผล ให้แพงพอจะรับได้เรารู้อยู่แล้ว
ไม่ต้องบอกหรอกครับว่าโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย ต้องเสียค่าน้ำ
เองค่าไฟเองต้องก่อสร้างเองต้องจ้างหมอเองไม่ต้องบอกครับ
เราไม่ได้เรียกร้องว่าให้มันถูกจนกระทั่งเขาอยู่ไม่ได้
จนกระทั่งเขาเจ๊งจนกระทั่งเขาพัฒนาไม่ได้จนกระทั่งเขา
ไม่สามารถจะรักษาได้ดีจนกระทั่งไม่สามารถหาเครื่องมือแพทย์ดี
ดีเราไม่ได้บ้าขนาดนั้นเราเรียกร้องให้มันสมเหตุ
สมผลเอาละเรื่องนี้ค่อยตามดูว่า ถ้าผ่านจากจุดนี้ไปแล้ว
จะเกิดอะไรขึ้น จะถึงคอรมอเมื่อไหร่ ผ่านคอรมอมาแล้ว
มันจะมีผลในทางปฏิบัติได้มากน้อยแค่ไหนก็ ต้องตามเรื่องนี้กันอีก
วันหนึ่งวันนี้ครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับ ครับอาจารย์พูดถูกนะคำว่า
สมเหตุสมผล ไม่ต้องถูกอะไรมากมายใช่ไหมแต่สมเหตุสมผลใช่ไหมอาจารย์ ใช่
คือเราเราไม่ได้เรียกร้องว่าโอ้ยจะต้อง
แต่ว่าไอ้ประเภทที่คุณบุ๊กเคยได้ข้อมูล
บาทนึงเนี่ยซื้อข้างนอกบาทนึงไปซื้อโรงพยาบาลสี่
อันนี้มันเกินไปมันมันเกินไปครับ

คุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
กับข่าวเที่ยงไทยรัฐของเรานะครับติดตามอาจารย์ได้ทุกวันเลยนะครับ